คุณผู้ชมคะมาตามต่อคดีที่มีเด็กผู้หญิงอายุสิบสองค่ะ
ถูกชายวัยหกสิบเจ็ดข่มขืนที่ลำปางล่าสุดเนี่ยออกหมายจับแล้ว
คือเจ้าตัวหนีจริงจริงครับตอนแรกตำรวจก็บอกสงสัยจะหนีแล้วเนี่ย
หนีจริงเลยค่ะแล้วคนที่ก่อเหตุวัยหกสิบเจ็ดเนี่ย

ยังจะไปก่อเหตุข่มขืนเด็กผู้หญิงอายุสิบสองนะ
นายประจันชัยอนุสรอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วอะคุณผู้ชม

พาเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์
เด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตามกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
นี่ค่ะสามข้อหานะคะ คือที่เราเล่าข่าวไปอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ ครับ
เมื่อวานนี้คุณแม่ของน้องพาตัวน้องผู้เสียหายไปเจอกับนายอำเภอ
ผู้กำกับเพื่อขอความช่วยเหลือเพราะว่าน้องถูกนายประจัน
ชายพิการขาขาดเนี่ยล่อลวงไปข่มขืนตั้งสามครั้ง
ในช่วงเดือนสิงหาคมแล้วก็ไล่มาเนี่ยสามครั้ง
ครั้งล่าสุดเกิดเหตุที่บ้านของเด็กเลยสิบหกกันยายน
คือแม่เด็กบอกว่าสังเกตเห็นว่าลูกสาวซึมเศร้า
ก็พยายามจะถามเค้นความจริงจากลูก
สุดท้ายลูกยอมรับว่าถูกนายประจันข่มขืน
ก็เลยแจ้งความที่สพแม่ทะนะคะตั้งแต่สิบแปดกันยายนนะคะ
แต่นายประจันทร์พยายามจะไกลเกลี่ย
เสนอเงินให้สองหมื่นให้จบคดี
แต่ครอบครัวเด็กไม่ยอมแม่บอกแม่ไม่ยอมค่ะ
ยังไงก็ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
สุดท้ายนะคะสารออกหมายจับนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพแม่ทะ

ไปเจอจดหมายคาดว่าเป็นจดหมายที่ผู้ต้องหาเขียนค่ะ
จดหมายนี้ค่ะดูแลหลานให้ดีนะลูก
พ่อเลือกทางเดินของพ่อแล้ว ไม่ต้องห่วงพ่อนะลูก
นี่ทิ้งจดหมายเอาไว้แบบนี้
แล้วก็ทิ้งมือถือเอาไว้ด้วยนะไม่เอามือถือไปนะคะ
มือถือทิ้งไว้ที่บ้านแล้วหนีออกจากบ้านไป
นี่ค่ะแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าคงยังหนีอยู่ในพื้นที่นั่นแหละคงไปไหนไม่ไกล
กำลังเร่งตามตัวจับตัวมาดำเนินคดีค่ะ อ่าก็ล่าสุดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมานะฮะ เดี๋ยวไปดูช่วงเย็นที่ผ่านมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
นายประจันผู้ก่อเหตุ นะฮะนายประจันหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าลุงหวันนะครับ แอบเข้ามอบตัวกับตำรวจสภแม่ทะแล้วนะฮะ ก็มีลูกสาวกับญาติญาติเนี่ยมาให้กำลังใจนะ
ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คงจะต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาสอบสวนแล้วก็ว่ากันต่อไป ค่ะทีนี้ค่ะก็ล่าสุดนะคะ ครับ
ตำรวจสภแม่ท้าก็แจ้งข้อหานะคะ เดี๋ยวขึ้นมาเลยว่ามีข้อหาอะไรบ้าง
ข้อหาเรื่องของการพรากเด็กเรื่องของการพาเด็กไปอนาจารย์
เรื่องของการกระทำชำราวเด็กแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้

อนุญาตให้ประกันตัวไปหลักทรัพย์สามแสนบาทนะคะ อืมได้ประกันตัวอืม

แต่ว่าเด็กหรือว่าพยงพยานต่างเขายืนยัน